จากกรณีที่มีอดีตเจ้าอาวาส
วัดแห่งหนึ่งนะคะที่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่
เขาไปแจ้งความดำเนินคดีว่าไปล่วงละเมิดทางเพศ

แล้วคาดว่ามีเด็กที่ตกเป็นผู้เสียหายเนี่ย

แล้วพฤติกรรมของอดีตเจ้าอาวาสคนนี้
คือจะติดต่อกับเด็กผู้ชายผ่านทางโลกโซเชียล

คุยกันไปคุยกันมาถูกใจก็อินบ็อกซ์

มาวัดชวนมาตอนกลางค่ำกลางคืน

แล้วก็ให้เงินห้าร้อยเหมือนกับปิดปากอะไรแบบนี้
ตำรวจบอกว่ามีพฤติกรรมแบบนี้จริงนะ
แล้วเหมือนกับตัวอดีตเจ้าอาวาสคนนี้ก็ยอมรับ
ว่าเคยทำแบบนี้มาแล้วกับเด็กผู้ชายนับสิบคน

อดีตเจ้าอาวาสทำแบบนี้จริงเสียใจมากนะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เลื่อมใสสัทธากันมานาน

โอ้โหก่อนหน้านี้เจ้าอาวาสคนเก่า
ถูกจับดำเนินคดีข้อหายาเสพติด
มาอีกถูกจับข้อหาอาณาจารย์เด็กอีก

ตกลงจะยังไงดีหาคนที่เป็นพระดี
เลื่อมใสสัทธาคนกราบไหว้ได้อย่างสนิทใจ

แล้วเจ้าวาดวัดที่ไปนิมนต์มา

โอ้โหก็ยังหนุ่มยังแน่นไง
ชาวบ้านเขาก็เริ่มสายศรัทธาอายุเพิ่ง
สามสิบเจ็ด แล้วมาก่อเหตุแบบนี้
คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปค่ะ
ที่วัดศรีวารีสถานอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่

คนก็ไม่ได้ไปทำบุญเหมือนที่ทุกวันที่ผ่านมา
โดยเฉพาะที่กุฏิของอดีตเจ้าอาวาสนะคะ
อดีตพระพันธ์ศักดิ์ถิตศรีโล
หรือนายพันศักดิ์แสนคำวัง

มีคนดูแลไม่กี่คนอยู่ในวัดนะคะ

ไม่มีการเก็บไม่มีการเคลื่อนย้ายออกไป
มรรคนายกของวัดนายคันชิตม่อนคำดีบอกว่า
ก่อนหน้านี้วัดนี้ไม่มีพระมาจำวัด

ขอคำแนะนำพระที่นับถือ

ค่ะ ก็ประชุมหารือกันนิมนต์มาอาศัยอยู่ในวัด

ก็สืบประวัติกันมาเรียบร้อยแล้วนะ
สื่อประวัติก็เออเป็นพระที่ดีนะ

พัฒนาวัดให้เจริญอยู่เสมอ
ไม่เคยรู้เลยว่าจะมีนิสัยแบบนี้

นิมนต์มาเป็นเจ้าอาวาสตั้งแต่แรกค่ะ
เจ้าจินนิมนต์มานี่นะ คือว่าสืบประวัติ
สืบที่อยู่ว่าแกมาช่วยงาน
ที่วัดใกล้เคียงกันเนี่ย ว่า แก มีการที่พัฒนาการตกแต่ง ดูกิริยา
ร้อยค่ะ คนศรัทธาทาง ทาง
ก่อนเนี่ยเขาหมอเอา
พอดูเรียบร้อยดี

รู้สึกเสียใจ เสียใจที่ทำให้วัดเรานี่ มีประวัติเหตุ
แล้วเขาตั้งแต่แรกนี่เขาก็ถึงบอกมา
เมื่อเอามันเกิดขึ้นแล้วมันเกิดขึ้นแล้วคือมันเกิดแล้ว
เอาหมอหัวอย่างฮอบอย่างใดก็ไปตามกระบวนการ
ตามของเจ้าหน้าที่เพื่อน ดำเนินการไปตามกฎหมายด้วยกัน
มรรคนายกของวัดบอกว่าก็ส่วนตัวไม่เคยรับรู้พฤติกรรมของอดีตพระพันศักดิ์นะคะ
ไม่รู้ว่าไปโทรนัดเด็กมาเมื่อไหร่ยังไง
เพราะกลางวันเนี่ยชาวบ้านไม่เคยเจอก็ไม่รู้อาจจะนัดกันช่วงกลางคืนก็ได้
แล้วก็รู้ว่าเด็กที่ถูกล่วงละเมิดเป็นเด็กที่อดีตพระพันธ์ศักดิ์ติดต่อมาตั้งแต่สมัยอยู่อีกวัดนึงอะค่ะ
ที่อำเภอสันทรายก่อนจะมาเป็นเจ้าอาวาสที่วัดนี้
คือวัดเก่าก็เคยติดต่อกับเด็กผู้ชายมาก่อนอะ เนี่ยค่ะ อืม
แล้วพอเด็กรู้ว่ามาจำวัดอยู่ที่นี่ก็ติดต่อกันตามกันมา ลักษณะแบบนี้ครับ
แต่เมื่อเขาเมื่อเขามาอยู่นี่เขามาติดตามเมื่อเดือนมีนา มาหาตู้นี้นะ
มาเดือนมีนากับเดือนกรกฎา
แล้วก่อนก่อนเขาก็มาขอยังหูว่าตู้อยู่ที่ไหนเตื้อ
หลังจากเขารู้ว่าตุ้มมาอยู่ที่นี่ เขาก็เลย สอดแนมจะมาหาอากาศ
มีเจอโทรศัพท์ซื้ออาการเนี่ยกะ มาที่นี่
แล้วก็ตู้ก็ฮือไป ตู้ฮือไปแล้วก็บอกว่าจำปีเกเนอร์
อยู่ในเมืองได้ไม่สดาพระฮูพระจะจงพระจะเดือด
ก็เป็นการล่วงละเมิดทางเพศเด็กผู้ชาย
ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลองไปสอบถามพระเนรที่อยู่ในวัดตอนนี้ก็เหลืออยู่สองสามรูป
ทุกรูปให้ข้อมูลนะก็บอกว่าพระพันศักดิ์เองก็ อดีตพระพันศักดิ์ก็ออกอาการตุ้งติ้งบ้าง
ก็มีให้เห็นบ้าง แต่ว่าก็ไม่เคยมีอะไรที่จะลักษณะมาล่วงเกิน
หรือว่ามาลวนลามทางพระหรือว่าเนรที่อยู่ในวัดเพราะว่าเวลาว่างจากการทำศาสนกิจก็แยกย้ายกันไป
ต่างคนก็ต่างอยู่ ขณะที่ชาวบ้านซึ่งเป็น ผู้ดูแลวัดน้ำโทงนะครับ
บอกว่าพอรู้ข่าวก็ตกใจมากว่าอดีตพระพันธ์ศักดิ์อดีตเจ้าวาดเนี่ย ทำแบบนี้
ตอนแรกไม่เชื่อนะก็เลยไปสอบถามตำรวจ ตำรวจยืนยันว่าอดีตพระพันศักดิ์ โทรศัพท์นัดเด็กผู้ชายให้มาหาที่วัดจริง
แล้วก็ออกไปเปิดประตูให้ โดยเธอก็เคยสอบถามอดีตพระพันธ์ศักดิ์ ก็ยืนยันเสียงแข็งว่าไม่เคยล่วงเกินเด็ก
รวมทั้งยังสาบานต่อหน้าพระพุทธรูปด้วย ยอมรับว่ารู้สึกเสียใจมากที่ทำแบบนี้
เพราะว่าชาวบ้านที่เขาเล่าให้เราฟังเนี่ยเขาบอกว่าเขาก็เป็นหนึ่งของประชาชนในย่านนี้
ที่ไปนิมนต์อดีตพระพันธ์ศักดิ์ให้มาเป็นจ้าวาดวัดที่นี่

แล้วแม่ถามเจ้าที่ตำรวจคะรู้ได้ยังไง
พี่ครับเขาโทรหากันแล้วตู้ได้ลงไปเปิดประตูให้
แกก็นั่งตรงนั้นแม่ก็นั่งตรงนี้แม่ก็ทาสีไป
แม่ว่าเอาตู้ระวังเราอยู่ทั้งสองคน
แม่ถามมาความจริงมีหรือเปล่า
แกก็ยืนยันบอกว่าไม่มี
แล้วตอนไม่มีจริงก็ทำสถาก็โทรมาหาแม่พร
ทำยังไงเป็นข่าวเป็นอะไรเนี่ยแม่ก็มาเอาประชุมกันแล้วแม่ก็บอกเอาตู้วันนี้เขาประชุมกันเนาะประชุมบนวิหาร
เลยกะเพราะมันมีพระเจ้าที่ศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมแม่ก็อยากจะประชุมบนวิหารแล้วมันก็เลยเอ่ยถามว่าแม่เอาบนวิหารเลยกะ
ก็บอกว่าเออบนวิหารนะลูกมันจะได้ต้อมต้อมกัน
ถ้าศาลามันก็จะดังไปพี่น้องชาวบ้านจะได้ยิน
ถ้าเกิดเขามามีแต้แม่ก็อุ้ยเนาะ
เนี่ยก็อู้เป็นภาษาเมืองภาษาเหนือเนาะ

แกก็ยืนยันบอกไม่มีเราไม่อยากจะถามว่าสาบานได้ไหม

แม่ก็อยากบอกว่าแม่เสียใจมาก

เสียสละเวลาแม่มากเลย

แม่อยากกินนั้นกินนี้ทำให้กินหมดเลย

ญาติพี่น้องใกล้ๆเป็นนับถือเป็นลูกทั้งหมดเลย

ไม่สบายเขาก็มาดูแลกันบ้าง
ไปซื้อหยุกซื้อยาก็ให้เนอะ

ตุ๊ตุ๊เจ้านี่ภาษาเหนือ

หมดแรงเสียแรงเคยยกมือไหว้

ทางมรรคนายกแล้วก็ผู้ดูแลวัดนะครับ

หลังจากเกิดเรื่องทำให้วัดเสียชื่อเสียงเป็นอย่างมาก
เพราะว่าก่อนหน้านี้มีเจ้าวาดวัดแห่งนี้
ก็เคยถูกดำเนินคดีข้อหา

หลังจากนี้ก็ต้องหารือกันว่าจะเอายังไงต่อ

ยังไงก็ต้องมีเจ้าวาดอะวัดอะนะ

ชาวบ้านจะได้กราบไหว้ได้อย่างสนิทใจ

ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

ในการล่อลวงเด็กชายจากทางตำรวจนะครับ

ท่านบอกว่าอดีตเจ้าวาดวัดรายนี้

หากพบเห็นเด็กผู้ชายในเฟซบุ๊ก
คนไหนแล้วถูกใจชอบพอกัน

หลังจากนั้นอดีตพระพันธ์ศักดิ์จะเดินออกไปเปิดประตูวัดให้
แล้วเด็กผู้ชายก็จะเอารถจักรยานยนต์ขี่เข้าไปจอดด้านล่างกุฏิ
แล้วก็เดินขึ้นไปภายในกุฏิกันสองต่อสอง
หลังจากที่มีความสัมพันธ์อะไรกันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว
ในแต่ละครั้งอดีตพระพันธ์ศักดิ์ก็จะใช้เวลาประมาณสามสิบนาทีถึงหนึ่งชั่วโมงเนี่ย
พอเรียบร้อยแล้วก็จะจ่ายค่าตัวให้กับเด็กครั้งละประมาณห้าร้อยบาท
ก่อนการจับกลุ่มพันธุ์ตำรวจเอกธิรพลบอกว่า
หลังชุดสืบสวนได้รับเบาะแสมาก็เลยส่งชุดสืบสวนลงพื้นที่
แฝงตัวติดตามดูพฤติกรรมจึงพบว่ามีการทำผิดจริง
ส่วนเยาวชนชายที่อายุต่ำกว่าสิบห้าปีที่เป็นผู้เสียหาย
ยืนยันว่าถูกอดีตพระพันธ์ศักดิ์กระทำอนาจารย์จริงนะครับ
โดยหนึ่งคนถูกชักชวนมาห้าครั้งอีกหนึ่งคนถูกชักชวนมาเจ็ดครั้ง
แต่ละครั้งอดีตพระพันธ์ศักดิ์โทรศัพท์ไปหา
แล้วพอมาพออะไรเสร็จสิ้นเรียบร้อยกันแล้วเนี่ย จะให้เงินครั้งละห้าร้อยบาท
จากทางสืบสวนสอบสวนเนี่ยมันยังไม่ปรากฏ ว่าว่ามีใครชักนำมา
ส่วนใหญ่เขาก็จะรู้จักกันเอง อาจจะติดต่อกันทางสื่อโซเชียลบ้าง
หรือว่า เด็กมามาหาที่วัดมากับเพื่อนก็รู้จักกันแล้ว
หลังจากนั้นหลังจากรู้จักกันแล้วเขาก็ติดต่อกันโดยตรง
ทุกครั้งเนี่ยเวลามาเนี่ยแล้วถ้ามีอะไรกันเนี่ยเขาก็พันศักดิ์ก็จะให้
เหมือนแบบเขาใช้คำพูดว่าเป็นค่าเหนื่อย ให้ห้าร้อยบาท
แล้วก็เลี้ยงขนมเลี้ยงข้าวบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะ
เด็กนี่ก็จะมาก็คิดว่าคง พอ อยากได้เงินก็มาหา
ทางพันธุ์ตำรวจเอกธีรพลให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะว่า
อดีตพระพันศักดิ์เคยมีพฤติกรรมลักษณะแบบนี้มาก่อนค่ะ
เคยถูกจับดำเนินคดีมาก่อนหน้านี้แล้วเมื่อหลายปีก่อน
แล้วก็น่าจะมีการตกลงกับผู้เสียหายจนคดีเงียบไป
เหนือจากพฤติกรรมที่เกิดขึ้นกับวัดน้ำโท้งแล้วนะคะ
อดีตพระพันธ์ศักดิ์ยังทำพฤติกรรมแบบนี้กับวัดเดิมที่อำเภอสันทราย
อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปเพราะว่าจากข้อมูลของชุดสืบสวนนะคะ
พบว่ามีผู้ชายที่ร่วมหลับนอนกับอดีตพระพันศักดิ์ประมาณ หกถึงเจ็ด คน
แต่ทั้งหมดอายุเกินสิบห้าปีและสิบแปดปีแล้ว
ซึ่งก็สามารถสมยอมกันได้ก็ดำเนินคดีไม่ได้ในเรื่องของการพรากผู้เยาว์อะไรแบบนี้นะคะ
สำหรับนายพันศักดิ์เนี่ยมีมีพฤติการอย่างนี้นะมีตั้งแต่
ตั้งแต่ก่อนที่จะมาอยู่ที่วัดเกิดเหตุแล้ว
เขาเคยอยู่ที่วัดอื่นมาก่อน
แล้วก็ตามทางสืบสวนของเราก็ทราบว่าเขาก็เคยมี
เหมือนมีความสัมพันธ์กับ ชายรักชายอะไรอย่างนี้นะครับ
มาหกเจ็ดคนอย่างน้อยนะอย่างน้อยหกเจ็ดคนแล้ว
จนกระทั่งมามาไปมีสัมพันธ์ทางเพศกับเด็กชาย
ซึ่งอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี สองคนนี้

แม้ว่าเด็กจะยินยอมพร้อมใจก็เป็นความผิดกฎหมาย
ไม่ว่าจะเป็นเด็กหญิงเด็กชายนะอันนี้ก็อยากอยากจะฝากไป
ทีนี้ก็มีคำถามว่าอดีตพระพันธ์ศักดิ์เนี่ยค่ะ
ร่วมหลับนอนกับผู้ชายโอ้ยเป็นสิบคนเนี่ยนะ
มันจะเข้าข่ายเรื่องของเป็นการค้ามนุษย์หรือเปล่า

ไม่ได้เป็นการติดต่อผ่านในหน้าหรือผู้รับประโยชน์อื่น

เรื่องของการค้ามนุษย์เพราะว่าเขาติดต่อกันเอง

ไม่ได้มีเอเย่นคนจัดหาให้
แต่ถ้าเกิดสอบปากคำรวบรวมพยานหลักฐานแล้ว
มีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวจะต้องมีการสืบสวนต่อนะคะ
อดีตพระพันธ์ศักดิ์ถูกแจ้งข้อหากระทำชำราว
บุคคลอายุไม่เกินสิบห้าปีและข้อหาพรากผู้เยาว์

พนักงานสอบสวนก็คุมตัวไปฝากขังที่ศาลตั้งแต่ช่วงเช้านะคะ
หลักทรัพย์ค้ำประกันตัวแล้วก็ประกันตัวออกไปแล้วด้วย อ่า
พวกนี้ก็จะชอบแฝงตัวมาในวงการพระพุทธศาสนา
เพราะว่าเห็นว่าอยู่สบายมีที่อยู่
ไม่ค่อยมีใครเข้าไปดูไปตรวจสอบอยู่ในกุฏิอย่างนี้

มีเงินมีทรัพย์สินจากญาติโยมที่เขาเลื่อมสายศรัทธา
แต่ว่าพอเกิดเรื่องแบบนี้แล้วเนี่ยเราต้องมองอีกมุมหนึ่ง
ว่าเออก็ดีจะได้จัดการคนที่ไม่ดีเนี่ยออกจากวงการสงฆ์
ใช่ไหมอย่าไปเสื่อมศรัทธาว่าโอ้ไม่เอาแล้ว
เราไม่เข้าวัดนี้แล้วเราไม่ทำบุญไหว้พระแล้ว

เป็นที่ตัวบุคคลเท่านั้น นะคะ ใช่ครับ